ไปดูความคืบหน้าเหตุการณ์สลดที่บึงกาฬนะครับแม่วัยใสอายุเพียงสิบสี่ปีครับ
ศพนะครับสาเหตุเนื่องมาจากว่าถูกแม่นั้นต่อว่ารวมทั้งถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกาย
ก็เลยก่อเหตุขึ้นมานะครับและถูกจับได้ขณะที่ย้อนกลับไปดู
ศพของลูกไปเจาะประเด็นพร้อมกันครับ
ตำรวจสภ.เซกาจังหวัดบึงกาฬนำตัวเด็กหญิงอายุ สิบสี่ ปีเข้าขออำนาจศาลเด็กและเยาวชนบึงกาฬฝากขังและจะส่งตัวไปสถานพินิจและคุ้มครองเด็กที่จังหวัดอุดรธานีต่อไป
ครั้งนี้เกิดขึ้นในบริเวณบ้านหลังหนึ่งในอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาล
บริเวณด้านหลังห้องน้ำพบศพเด็กชายวัยหนึ่งขวบ
สภาพถูกรถเข็นทับไว้ไม่สวมเสื้อและมีมดไต่อยู่เต็มร่าง
ต่อมาตำรวจสามารถควบคุมตัวเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีไว้ได้
ขณะกลับมาดูศพลูกจึงควบคุมตัวไปสอบสวน
เธอก็สารภาพว่าได้นำรถจักรยานยนต์ของพ่อเลี้ยงออกไปหาเพื่อน
แล้วทิ้งลูกไว้กับแม่นานสามวัน
พ่อเลี้ยงและแม่ติดตามไปเจอเอาลูกชายวัยหนึ่งขวบไปให้
แล้วก็ทำร้ายเธอทำให้เธอรู้สึกน้อยใจ
จากนั้นพาลูกไปอยู่บ้านเพื่อนใช้เชือกผูกกับขื่อบ้าน
และแขวนคอลูกน้อยจนเสียชีวิต
จากนั้นกลัวความผิดจึงใช้ผ้าห่มห่อร่างลูกชาย
ซ่อนไว้หลังห้องน้ำแล้วใช้รถเข็นเด็กทับไว้
เอารถของแม่หนูไป หนูเอาไป

หนูเขียนให้เพิ่นเพิ่นก็เลยมานำเอารถเพิ่นก็เลยเห็นเพิ่นก็เลยเอารถ
ไป แล้วหนูก็ฝากให้ลูกไปนำเพิ่นนำแม่ได้
แท้นอนละหนูก็ฝากไว้ แม่นแล้วมันนี่เพิ่นเพิ่นเอารถได้เพิ่นก็เลยเอารถคืนพ่อเลี้ยงหนูน่ะเพิ่นตบหน้าหนูสองเทื่อ ตบ ฝากลูกไว้

ได้ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณในบ้านที่เกิดเหตุ
โดยมีการจุดทูปบอกกล่าวดวงวิญญาณ
จากนั้นนำศพไปที่วัดเซกาเจติยารามพระอารามหลวง
โดยนำเสื้อกางเกงรองเท้าเด็ก
เข้าของเครื่องใช้ต่างฝังลงไปกับศพด้วย
ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของญาติ
และชาวบ้านที่มาร่วมงาน

พ่อเลี้ยงตบหน้าจริงแต่เพราะอารมณ์โกรธ
เนื่องจากต้องเอารถไปทำงานหาเงินมาใช้ในครอบครัว
แต่ลูกสาวเอาไปเที่ยวเตรถึงสามวันไม่กลับบ้าน
รถมีคันเดียวพ่อต้องการรถไปเฮ็ดงาน
ถ้าเกิดพ่อบ่ได้เฮ็ดงานล่ะลูกเจ้ากับข่อยกับแม่กับหลานเจ้าสิกินหยัง
พ่อที่นี่แหละตบนี่ตบสองเทือจริง
พอเราโมโหจริงๆเพราะเราศูนย์อีหลีเราต้องการรถไปเฮ็ดงานหาเงินมาให้
ถ้าถามว่าติดผู้เบาก็ติดแต่ข่อยก็บ่รู้ว่าเป็นไผ
รักชีวิตเจ้าของบ่มันบอกรัก
แม่ก็เลยถามขึ้นว่าถ้ามึงหลักมึงฆ่าลูกฆ่าหลานจะของบอกถามอยู่บ่เป็นบ่ถาม ก็บอกว่าบ่ไหวค่อยแกกลับคืนมา
แม่ผู้ก่อเหตุยังฝากถึงลูกสาว
แม้จะผิดพลาดไปแล้วครอบครัวก็พร้อมให้อภัย
ขอให้ลูกทำตัวดีออกมาก็กลับตัวกลับใจ
ถือเป็นบทเรียนราคาแพงในชีวิต
และเป็นอุทาหรณ์ให้ระมัดระวังในเรื่องความรุนแรงในครอบครัวอีกด้วย